แน่นอนว่าชัยชนะของทีมวอลเล่สาวไทยครั้งนี้เนี่ย
เป็นที่ถูกพูดถึงหน้าฟีด
คือโลกออนไลน์เนี่ยนะคะเรียกว่าถล่มทลายแชร์กันสุดไปเลย

แล้วก็สุดยอดและยอดเยี่ยมของทีมนักวอเล่สาวไทยครั้งนี้

ยังมีการนำภาพที่ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักมาก
สำหรับไทยแล้วก็เกาหลีใต้นักกีฬานะคะ
ให้เห็นว่าถึงแม้ว่าในสนามเขาจะเป็นศัตรูกัน
แต่ว่าอยู่ข้างนอกเขาเป็นเพื่อนกัน
นี่ไง ภาพของหน่องปลื้มจิตนะคะ
เดินโอบเอวกับคิมยอนครองค่ะ
นี่เป็นภาพก่อนการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิก สองพันสิบหก
ระหว่างทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติเกาหลีใต้
เห็นชัดเจนเลยว่าสองคนนี้ถึงแม้ในสนามจะเป็นคู่ปรับกัน
แต่นอกเกมการแข่งขันทั้งคู่เป็นเพื่อนกันนะคะ
ซึ่งภาพเหล่านี้ก็ถือว่าสร้างความประทับใจให้กับแฟนเป็นอย่างมาก
ยอดคนกดไลค์แล้วก็แชร์เนี่ยโอ้โหหลายแสนครั้งเลยทีเดียว
นอกจากนี้คิมยอนคยองกัปตันวอเล็กบอลหญิงของทีมชาติเกาหลีใต้
ก็เป็นขวัญใจชาวไทยมานานแล้วนะคะ
ถึงกับมีคนไทยตั้งแฟนเพจเฟซบุ๊คให้เลย
ซึ่งแฟนคลับชาวไทยบางส่วนเขาบอกว่า
เขาหลงรักคิมยอนคยองมาตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้ว
หลังจากทีมชาติไทยตกรอบไม่ได้ไปโอลิมปิกที่ลอนดอนปี สองพันสิบสอง
ครั้งนั้นเนี่ยบรรดานักตบสาวเกาหลีเข้ามาให้กำลังใจนักตบสาวไทย

ขณะที่นักเตะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่

ขณะที่เชียร์นักวอลเล่ไทย
หลังจากฝึกซ้อมเสร็จเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยนะคะ
โดยบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทีมวอเล็กบอลหญิงไทยไปโอลิมปิกให้ได้

เมื่อสักครู่นี้ที่ห้องแต่งตัวเราสามคนก็สภาพนี้แหละค่ะ

หรือว่าหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่าง

เมื่อกี้นี่ขนาดดูแค่หน้าจอสมาร์ทโฟนนะ
ก็ยังลุ้นแล้วก็เชียร์แบบอารมณ์เต็มมาก

ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ด ญี่ปุ่นนำอยู่ครับ

เราต้องส่งใจเชียร์ให้มากที่สุดคุณผู้ชม
เพราะว่าถือว่าอิตาลีนั้นเป็นความหวังของไทยตอนนี้ครับ

คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยการแข่งขันก็ยังคงดำเนินต่อไปนะคะ
เรายังคงเกาะติดแล้วก็ติดตามอยู่ด้วยแต่ว่า